อยู่ข้างหลังเรานี่ฮะจริงหรือเปล่าชัวร์ใช่ไหม
ปิดคดี ยี่สิบหก เมษายนเอาจริงแล้วใช่ไหม ก็เอาจริงแล้วไหม
ถึงแม้ว่าวันนี้๒๑พรุ่งนี้จริงเขาจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงใช่ไหม
ที่มาสอบปากคำพยานอีกปากนึงใช่ไหม ถูกต้อง หลายคนก็รออยู่ว่าจะปิดคดีเมื่อไหร่
แต่ว่าทางด้านของนายอัจฉริยะออกมาแฉว่าเขามีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ
และคุณแตงโมเองก็ไม่ได้อยู่ท้ายเรือและมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการฆาตกรรม
คุณกำลังจะพูดถึงเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่นายอัชริยะมาแถลงที่โรงแรมอันนา
ถูกต้องที่นนทบุรีแล้วก็บอกว่าอุ้ยจะเปิดอะไรที่มันแบบสะเทือนวงการตำรวจใช่ไหม
เนี่ยขึ้นเนี่ยโปรเจคเตอร์เนี่ยฮะแล้วก็มีการฟาดฟันพอนักข่าวถาม
คุณเป็นใครมีคนจ้างมาให้คุณมาถามผมอย่างนี้ใช่ไหมโอ้มีการฟาดฟันกันยกใหญ่ทีเดียวเชียว
ค่ะนะฮะเอามาดูกันหน่อยนายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมแถลงเปิดหลักฐานคดีคุณแตงโม นะตั้งข้อสังเกตสามประเด็นแบบนี้
คุณผู้ชมฟังทีละประเด็น เรื่องเส้นผมที่พบในเรือตำรวจค้นหาหลักฐานบนเรือถึงห้าครั้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์แต่ไม่พบเส้นผมใคร
แต่ว่าไปพบวันที่หนึ่งมีนาคมซึ่งเป็นเส้นผมคุณแตงโมเอ้าทำไมยี่สิบหกไม่พบมาพบวันที่หนึ่งนะฮะ
นายอัจฉริยะเปิดคลิปที่บริเวณท่ามเรือด้วยเห็นคุณแตงโมกับกระติกกำลังสางผมอยู่เอ๊ะ
สงสัยว่าเส้นผมคนอื่นหายไปไหน ก็เลยเชื่อได้ว่าเป็นการสร้างหลักฐานเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาหรือไม่
อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง กล้องวงจรปิดช่วงที่คุณแตงโมตกเรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนี่ย
ถ้าสังเกตแสงสว่างที่ท้ายเรือเอ๊มันจะมีเงาเป็นจุดดำนะฮะ
นายอัจฉริยะก็บอกว่าไอ้เงาดำนั้นน่ะมันเงาคุณแตงโม
ลุกขึ้นมาจากท้ายเรือสักพักเงาดำก็หายไปเพราะเดินเข้าไปในตัวเรือแล้วแน่นอนนี่ชี้ชี้
ซึ่งไม่ได้ตกเรือที่ท้ายเรือดังนั้นเนี่ยที่แซนบอกว่าไอ้ตกท้ายเรือเนี่ย
คุณอัจฉริยะยืนยันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ประเด็นเนี้ยคุณอัจฉริยะบอกมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยนะใช่ใช่
ที่บอกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาดูไปปรับภาพดูให้เห็นว่าไอ้เงาดำไม่มีใครนั่งอยู่ท้ายเรือเลย
แปลว่าแซนให้การเท็จโกหกว่านั่งอยู่ท้ายเรือแล้วก็ให้ตังโมจับขา

มันจะไม่ได้เห็นชัดเจนหรอกนะครับประเด็นที่สามเรื่องบาดแผลที่ต้นขา
นายอัจฉริยะบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือเลยเขาอ้างข้อมูลจากบทวิเคราะห์ของศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎที่พบว่า
มันเกิดจากของมีคมนะที่มันคมนะฮะระดับแบบมีดผ่าตัดหรือคัตเตอร์
ไอ้กระจกหรือมันเป็นแก้วที่มันแตกเอาไปกรีดไปบาดลักษณะบาดแผลเนี่ยเป็นรอยคมมาก
ถ้าถูกใบพัดเรือแผลมันจะลึกจะฉีกขาดมากกว่านี้ก็ตามที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะฮะ

เพราะมันเกิดจากความเมาของใครบางคน
และเกิดขึ้นเพราะมีอารมณ์ทางเพศร่วมอยู่ด้วย

ขอให้ผมได้หลักฐานพวกนี้มาอีกชิ้นหนึ่งนะ
แล้วผมจะมาให้ดูแล้วว่าเป็นฆาตกรรม
ไม่ใช่น้องแตงโมตกน้ำตายเอง

คน ฆาตกรรมนี่คือเกิดจากอะไรอะคะ
เกิดจากความเมาครับ
แล้วก็จะเกิดจากความที่มีอารมณ์ทางเพศ

โอ้เขาฟันทงไปค่อนข้างจะมั่นใจนะ ใช่
ใช่แต่ทีนี้นักข่าวก็ถามนะ

หลักฐานใหม่ที่บอกว่าหลักฐานนี้เด็ด

และจะทำให้ฟ้าผ่าโรงพักเมืองนนท์เนี่ย

อาจารยะบอกว่าคือที่ยังไม่เอามาเปิดเผยเนี่ยนะ
ยังขาดวัตถุพยานที่ยืนยันว่าตังโมตกหัวเรือ
เดี๋ยวก่อนรอบหน้าจะแถลงอีก

ว่าใครทำให้แตงโมตกเรือ

เอ้าแล้วคลิปที่เอามาเปิดเผย
มันไม่ใช่คลิปใหม่แล้วมันก็ไม่เห็นชัดเลย ทีนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชม นายอัจฉริยะอารมณ์ขึ้นของขึ้นเลยแหละ อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ อืม เพราะไม่นานเพราะว่าอีกนิดเดียว
เพราะว่าผมขาดไอ้วัตถุพยานที่ที่ยืนยันได้ว่า

ครั้งหน้าเราเปิดให้ดูเลยว่า
ภาพที่มีการกอดกันบนหัวเรือ

ไหนไม่ชัดเจนครับคุณคุณเป็นสื่อช่องไหนครับ

หน่อย โอ้โหนักข่าวฮือเลยพอถามว่าคุณคุณอะไรใคร

อาจริยะนำหลักฐานเป็นทั้งสำเนาภาพถ่ายทั้งคลิปวิดีโอวงจรปิด
เข้าไปพบกับผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบแล้วด้วยนะครับ
เพื่อต้องการจะกล่าวโทษคณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีของคุณแตงโม
ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสามสอง ครับ
โอ้โหจับตาให้ดีคุณผู้ชมไม่รู้หลักฐานที่นำไปมอบให้นั้น
มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่เราเห็นหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านเปิดเผยแบบนี้
มีการได้นำสำนวนคดีรายงานให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาแล้ว
ก็ไม่ได้สั่งการอะไรเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
และวัตถุพยานหลักฐานที่ส่งไปตรวจก็เข้าไปในสำนวนแล้วด้วย
เดี๋ยว ยี่สิบหก เมษายนนี้ฟังให้ดีครับบ่ายโมงตรง ยี่สิบหก เมษายนจะแถลงปิดคดี ที่ไหนล่ะฮะ ค่ะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีท้องที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นจะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมสำนวนความเห็นสั่งฟ้องส่งอายการ
ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันแถลงปุ๊บส่งอายการสั่งฟ้องเลย
แล้วก็จะแถลงชี้แจงทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น
ใครจะถามอะไรจะตอบในทุกประเด็นคำถามที่สังคมสงสัย
มั่นใจตอบได้และมั่นใจว่าหลักฐานที่มีจะเอาผิดผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน
ยังไงท่านบอกอ๋อยินดีรับฟังจะรวบรวมหลักฐานเข้าสำนวนด้วย

เพราะมันอยู่ในสำนวนทั้งหมดนะครับ

ทางด้านของทนายเดชาทนายความของคุณแม่คุณตังโมนะฮะ
บอกว่านี่นะการแถลงข่าวของนายอาจริยะเนี่ยนะ

ก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนก็นำเสนอไปแล้วทั้งนั้น

ดังนั้นไอ้การแถลงของนายอาชริยะเนี่ย

เพราะตำรวจเขาก็ปิดคดีไปแล้วนะฮะ

ฟังเสียงทนายเดชาหน่อยครับ ไม่ได้มีหลักฐานใหม่เลย นะไปเอารายการทางไทยรัฐบ้างรายการหนุ่มกรรชัยช่องสามบ้าง นะครับนะแล้วก็เอาคลิปต่างๆของสสเต้บ้าง ซึ่งสื่อมวลชนเคยนำเสนอหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายขี้คุยก็ไร้ราคาสิ่งที่พูดนี่ไม่ไม่ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ แล้วก็ไปจินตนา
ว่าเป็นการฆาตกรรม หลักฐานไม่มี
นี่ค่ะที่ทนายเดชามีการไลฟ์แล้วก็นี่คุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูทนายเดชาเพิ่งโพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองก็บอกนะว่ารู้แหละว่าวันนี้นายอัจฉริยะเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ
พนักงานสอบสวนคดีแตงโมที่กองปราบฝากแปดคำถามฝากพี่น้องสื่อช่วยถามหน่อยหนึ่งรู้ได้ยังไงพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วที่กล่าวหาตำรวจเนี่ยหิวแสงหรือเปล่า สามที่มาแจ้งความกับตำรวจที่มาแจ้งความตำรวจเนี่ยต้องการแสงหรือว่าจะดำเนินคดีจริงๆ สี่พอพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้เชี่ยวชาญอืม ครับ ด้านแสงน่ะ
ทำไมไม่เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน

จะดิสเครดิตของภาค๑

จะต่อรองอะไรหรือเปล่า นั่นสิฮะยังไม่หมดนะครับ
ไปเอาความลับในสำนวนมาได้ยังไง
เอามาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ค่ะ

นเขาให้การกับตำรวจยังไงแปดที่ทำเนี่ย

ต้องการเอาชนะทนายเดชาใช่หรือไม่ เออ

ข้อทิ้งท้ายอีกนิดนึงคุณผู้ชมข้อเก้าบอกว่าเมื่อวานนี้แถลงข่าวที่โรงแรมเอาไปกล่าวถึงผู้สื่อข่าวช่องแปดว่า
เงินมาเอ้าทำไมดูถูกสื่อมวลชนแบบนี้ เนี่ยแหละค่ะถามจะฝากถามนายอัจฉริยะว่าจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง เออ อืม อ่า
ก็ติดตามกันยี่สิบหกเมษายนบ่ายโมงตรง
คือจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบหก เมษาเนี่ย

คุณผู้ชมลงวันที่เอาไว้เลยวันอังคารนะ
เดี๋ยวเจอกันเกาะติดอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะครับ